คดีที่เป็นคดีดังนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เป็นเรื่องของน้องกิ๊บนะคะ
หญิงสาวที่ไปเที่ยวสถานบันเทิง
ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็เมา
แล้วก็สุดท้ายถูกรุมโทรม
จนเสียชีวิตในล้งผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรีนี่แหละ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าสถานบันเทิงคือน้องกิฟต์ถูกอุ้มออกมา
คือเมาแล้วก็มีผู้ชายอุ้มออกมาเนี่ยค่ะ
แล้วก็จะมีผู้หญิงที่ใส่เสื้อสายเดี่ยวเนี่ยเดินถือของตามไปให้
ถือกระเป๋าเธอตามใช่ ถือกระเป๋าตามไป
ผู้หญิงที่ใส่สายเดี่ยวสีดำเนี่ยเขาก็บอกว่าเขานั่งอยู่โต๊ะข้าง
เขาก็เห็นว่ากิ๊บเนี่ยเมาก็เลยเป็นห่วงก็เลยตามถือของช่วยไปส่ง
แต่ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะพาไปไหนไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ข่มขืนอะไรเกิดขึ้น
เนี่ยค่ะเป็นคดีใหญ่ที่เราตามความคืบหน้ามาตลอดนะคะ
ล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สี่คนนะคะ
โดยตำรวจสพมะขามจับกลุ่มได้กรณีการเสียชีวิตของน้องกิฟต์เนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุสี่คนที่เป็นผู้ต้องหาก็คือนายนัทพลแสนกล้าอายุยี่สิบสี่ปี
นายปัททวีบุญธรรมอายุยี่สิบสามปี
ในวิวคนนี้เป็นเยาวชนนะคะอายุสิบแปดปี
คนนี้คือโดนแจ้งข้อหาร่วมกันกระทำชำราวผู้อื่น
โดยที่ผู้นั้นตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
อันมีลักษณะเป็นการรุมโทรมหญิง
ส่วนนายสุรสิทธิ์จำคำมีอายุยี่สิบสามปี
คนขับรถกระบะถูกดำเนินคดีข้อหาให้การสนับสนุน
ตอนนี้ฝากขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ร้อยตำรวจเอกคมกริจสมจิตรองสารวัตรสอบสวนสพมะขาม

ผลชนสูตรของแพทย์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ก็คือ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ผลการชนะสูตรออกมาแบบนี้ค่ะ
พบสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือเฮโรอีนในร่างกายผู้ตาย
โดยพบปริมาณเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหว
ขณะเดียวกันพบสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
เช่นยาลดความอ้วนและมอร์ฟีน
ผู้ตายมีภาวะเส้นเลือดหัวใจผิดปกติ
เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดอาการช็อก
ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต
ไม่ใช่เกิดจากการร่วมกันรุมโทรม
หรือกระทำชำราวจนเสียชีวิตนะคะ

คือก่อนหน้านี้มันมีประเด็นสงสัยหลายเรื่อง

โดยเฉพาะมีเรื่องเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีธนาคารครับ

อันนี้เนี่ยตำรวจบอกแล้วก่อนหน้านี้ว่า
เป็นเงินที่น้องกิ๊บเนี่ยเขาขายเครื่องสำอางออนไลน์
แล้วเขาก็เหมือนกับไปอัพปุ๊กสรุปยอดของทั้งปีอะค่ะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีอื่น
ไม่ได้เป็นเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องของการขายของ
แล้วก็มีการไปตรวจที่ห้องพักของน้องกิฟต์

ก็ไปเจอยาจำนวนนึงคาดว่าเป็นยาลดความอ้วน
ส่วนประเด็นที่ว่าถูกมอมเหล้าหรือเปล่า
ทางตำรวจบอกว่าเขาไปตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตรวจสอบอะไรหลายอย่าง
จนสามารถสรุปได้ว่าน้องกิฟต์เนี่ย
ดื่มเหล้าด้วยตัวเองไม่ได้มีใครบังคับ
แล้วก็ดื่มเหล้าไปครึ่งกลม
นี่นะคะนี่ก็เป็นความคืบหน้าในคดีนี้
หลายคนถามมาไงว่ามีความคืบหน้าถึงไหนยังไงแล้วนะคะ